คุณผู้ชมครับได้เวลาไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปพาย ซัพบอร์ดแบบชิลๆที่กาญจนบุรีโอ้โหบรรยากาศบอกเลยว่าอย่างนี้เลยฮะ
ส่วนจะเจออะไรระหว่างทางบ้างนั้นไปดูกันเลยกับช่วง สบัดทั่วไทย สบัดทั่วไทย
สบัดทั่วไทยครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเมืองครับ
ที่เห็นอยู่นี้ตรงนี้คือแม่น้ำแควร์ใหญ่
ผมจะพาทุกคนมาผจญภัยท่ามกลางสายน้ำครับ
ไปดูเมืองแล้วก็สถานที่ต่างๆที่เขามีความสำคัญตามผมมาเลยครับ
เอออ่าถ้าพร้อมแล้วก็

ไม่มีเรือนี่นะเฮ้ยว่าแต่เรืออยู่ไหนนะ
ไปดูกันดีกว่าครับ ไป

จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยการท่องเที่ยวจริงๆเขามีอะไรบ้างฮะ
เป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์น่าชมนะครับ แล้วก็อุดมไปด้วยธรรมชาตินะครับ
ผมเนี่ยอยากจะท่องเที่ยวแบบไปแบบสายน้ำแบบนี้พี่โฟน
วันนี้เราจะได้เห็นอะไรบ้าง
สองข้างทางเนี่ยเราจะได้เห็นวิถีชีวิตของชุมชนคนสายน้ำนะครับ
แล้วก็เราจะได้ผ่านสถานที่สำคัญนะครับของจังหวัดอย่างเช่นสะพานแม่น้ำแควนะครับ

เดี๋ยวเราไปทาง ซัพ บอร์ดครับวันนี้
โอเคถ้าพร้อมแล้ว ไปกันครับไปครับ
จากตรงนี้ไปกว่าจะถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควกี่กิโลฮะ
ประมาณเวลาเอาได้ครับ เวลาเนี่ยก็ใช้ประมาณสิบนาทีได้ครับ อ่า

เห็นเหมือนกับเป็นสะพานเลยอะไม่รู้ใช่หรือเปล่าฮะ

คือสะพานข้ามแม่น้ำแควครับเรามาถึงแล้ว
เราเคยเห็นแต่มุมข้างบนเคยไปแต่ไปถ่ายเซลฟี่
แต่วันนี้เราได้มาเห็นทางน้ำเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆว่าจะเป็นยังไงนะฮะ
นี่ครับพายมาได้ประมาณ สิบ นาทีถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควฮะ
สะพานนี้จริงๆแล้วมีประวัติแล้วก็ความสำคัญกับคนกาญจนบุรียังไงบ้างครับพี่โฟนฮะ
เป็นเสมือนกับสัญลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
เพราะว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่สองครับ
เห็นบอกว่าจะพาไปวัดวัดหนึ่งที่มีความผสมผสานเอ๊ะเป็นวัดไหนนะฮะ
มีวัดยวนครับผมเป็นวัดสไตล์จีนยวนนะครับผมใช่ครับ
และอีกวัดหนึ่งที่อยู่ใกล้กันเลยก็คือวัดเหนือครับ

และแล้วก็มาถึงแล้วครับและที่นี่คือที่ไหนฮะ
ที่นี่คือวัดถาวรวรารามครับ หรือเรียกสั้นๆว่าวัดยวนนะครับ
คำว่ายวนเนี่ยหมายถึงชาวเวียดนามที่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมีสงครามครั้งยิ่งใหญ่อยู่สงครามหนึ่ง
ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยรหนึ่งเนี่ยได้มีการเกณฑ์ทหารนะครับซึ่งไม่ใช่มีแค่ชาวไทยอย่างเดียว
แต่มีหลายชาติพันธุ์ครับที่มาอาศัยอยู่จังหวัดกาญจนบุรีหนึ่ง
นั้นคือชาวยวนหรือชาวเวียดนามนั่นเองครับ

ถ้าเกิดเลยไปหน่อยตรงนี้จะเป็นวัดเหนือครับ
วัดเหนือนี่มีความสำคัญแล้วก็ประวัติที่มาอย่างไรบ้างฮะ
เป็นวัดเก่าแก่มากตั้งแต่ยุคกรุงศรีอยุธยานะครับ

เดี๋ยวเราขอไปดูใกล้ๆอีกสักนิดหนึ่งนะครับ

เป็นหอที่เป็นการบันทึกเรื่องราว

สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับ
เดิมทีแล้วท่านเป็นคนเมืองกาญนะครับ
ไปชมวัดเหนือกันแล้วจุดเป้าหมายต่อไปคือที่ไหนครับ
เดี๋ยวเราจะไปชมสกายวอล์กต่อมาครับ
พร้อมแล้ว ลุย
เรามาถึงอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นแลนด์มาร์คใหม่
ของชาวกาญจนบุรีนั่นคือที่ไหนนะฮะ

ก็เพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยเดินขึ้นไปดูนะครับ
ชมจุดชมวิวของแม่น้ำสองสีนะครับ

แม่น้ำแควใหญ่นะครับจะเป็นสีครามเข้มนะครับ
ส่วนแม่น้ำแควน้อยเนี่ยก็จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะมาท่องเที่ยวมันๆแบบนี้

แปดหก ศูนย์สี่เก้า หนึ่งหกหกสอง ครับ
ยังไม่จบเพียงเท่านี้ผมจะพาไปพาย ซัพบอร์ดไปเส้นทางอื่น
แต่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนต้องติดตามนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผม
บ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ